คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ปกติเดี๋ยวเวลาเราตกใจอะไรเราจะอุทาน
คุณพระช่วยคราวนี้เอาใหม่คุณผู้ชมสลับกันช่วยคุณพระค่ะพระนะคะทั้งคณะเลยไปเดินทุดง
แต่ว่าเจ้าถิ่นเนี่ยวิ่งไล่แบบนี้ค่ะ
เบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอ ผมนึกถึงหนังอยู่เรื่องหนึ่ง โกยเถอะโยม อะไรอะ เออจีวรบินอย่างเงี้ย
เรามาไม่อยู่แล้ว เออเออเนี่ยคือใครจะอยู่อยู่เถอะจ้า
ไปต่อไม่รอแล้วจ้านะ
เนี่ยคุณผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยพระสุวัฒน์เตวธรรมโมนะคะ
คุณเห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นคือคณะพระสงฆ์เนี่ยท่านกำลังเดินทุดงค่ะ
ร้อนแต่นั่นยังไม่เหนื่อยเท่ากับว่าต้องมาต่อกรกับเจ้าวัวเจ้าถิ่นเหล่านี้ค่ะ
มันเดินดุ่มเข้ามาแล้วก็ไม่ยอมเปิดทางให้พระผ่านไปได้ง่ายนะคะ
เหตุการณ์วุ่นวายก็เกิดขึ้นสุดท้ายพระกระเจิงเลยค่ะคาถาอะไรก็ไม่อยู่แล้วนะคะ
กลายเป็นว่าเราต้องไปช่วยคุณพระกันนะคะ เหตุการณ์ความวุ่นวายเนี่ย ครับ
พระสุวัสดิ์บอกว่าเดินก็เหนื่อยพอแรงแล้วยังมาเจออะไรแบบนี้อีกชีวิตพระทุดงนอกนะฮะ
แน่นอนว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะก็เลยทำให้ญาติโยมเนี่ยอดยิ้มแล้วก็หัวเราะไม่ได้
ขออนุญาตพระคุณท่าน ขออนุญาตหัวเราะ นะคะแม้จะเป็นเหตุการณ์ระทึกแต่ว่างานนี้ขออนุญาตขำกันหน่อยนะคะ ครับ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ส่วนเพลงประกอบนั้นเราไม่ได้ใส่นะจ๊ะมาจากต้นทางที่เขาใส่ไว้แล้ว
ชื่อเพลงว่าเสี่ยงตาเสี่ยงตาน้อยของอีทโปงหลังสะออน เออเสียงตาน้อยนะคะ เสียงตาน้อย
หลังจากที่เหตุการณ์แรกผ่านไปพระสุวัสดิ์ได้ลงคลิปล่าสุดอีกแล้วนะคะ
ขณะเดินผ่านฝูงวัวกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งคาดว่าอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมกับข้อความบอกเราขอสงบศึกณวันนี้เรามาดีสุดท้ายสงบศึกจริง
วัวไม่ได้เข้ามา เออนะคะ วัวก็หลบให้แหละ
คราวนี้ฝูงวัวยอมจ้ายอมให้คณะพระสงฆ์เนี่ยเดินผ่านไปได้แต่โดยดีนะคะ
อย่าหักเลย เฮ้เฮ้เฮ้ ไปไปเออ เออไอ้นู่นนู่นนู่นไอ้ไอ้ตัวแม่มันนู่น
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนเช้าที่เกิดขึ้นพระสงฆ์ท่านก็จะออกไปจารึกแสวงบุญอ่า
ไปทุดงส่วนชาวบ้านก็จะเอาวัวค่ะไปกินน้ำไปกินย่านะคะ
สุดท้ายไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ จุดที่สองเนี่ย no problem ค่ะ ครับ